คือประชาคมอาเซียนนะฮะแล้วก็สร้างงานให้กับคนอาชีวะกันด้วยนะครับ โดยที่ปรึกษาเชี่ยวชาญ
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับเปิดเผยนะครับ
ที่ปรึกษานี้ก็คือคุณศักดิ์กองสุวรรณนะครับ
เปิดเผยว่าปัจจุบันการผลิตแรงงานในสายช่างมีปัญหาสองประการ
ก็คือสถาบันการศึกษาผลิตคนไม่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน
และการผลิตส่วนใหญ่ในภาคอุตสาหกรรมใช้เทคโนโลยีมากขึ้น
ดังนั้นการสร้างแรงงานในสายช่างก็ต้องเป็นแรงงาน
เพื่อขึ้นไปเป็นหัวหน้างานหรือให้ไปเป็นผู้ควบคุมงานนะครับ

เพราะว่าหากพิจารณาจากค่าจ้างและก็ลักษณะงาน
ที่ต้องใช้แรงงานในระดับปฏิบัติ
คงจะแข่งขันกับแรงงานในประเทศเพื่อนบ้านได้ยากพอสมควรนะครับ
ด้านของคณะบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัย
เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี นายกิติเดชสันติชัยอนันต์บอกว่า
จากการพูดคุยกับสถานประกอบการโรงงานอุตสาหกรรม
ที่ต้องรับแรงงานในทุกสายงานก็เห็นคล้องกันนะครับ
บอกว่านอกจากทักษะในสายอาชีพแล้ว
ผู้ที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานในยุคปัจจุบันควรคิดวิเคราะห์เป็น
สื่อสารกับเพื่อนร่วมงานได้อย่างเข้าใจนี่เป็นสิ่งสำคัญนะ

เพราะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เมื่อเด็กอยู่กับเทคโนโลยี
ทำให้มีปัญหาในการใช้ชีวิตในโลกของความเป็นจริงนะครับ
โดยเฉพาะการสื่อสารและการมีจิตอาสาในสังคม
เป็นสิ่งที่เราต้องสร้างเด็กอาชีวะสร้างคนอาชีวะ
สร้างคนสายงานอาชีพให้เขามีพฤติกรรมด้านนี้ด้วยนะครับ
การติดต่อสื่อสารการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานต่างนะครับ
ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญเสริมภาษาอังกฤษหน่อยเนาะ